สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ อ้าวทำไมอะ สด ให้เยอะ อะไรครับ
เสียงก็เป็นแหบไปอย่างนี้ ตัดผม ผมสั้น เหรอ ตัดผมสั้นแล้วเสียงเสียงมันสั้น
ด้วย เปลี่ยนกันเลยทีเดียวนะคะ นะฮะไม่หรอกคือมันก็ทั้งบนยังยาวแต่ตัดข้างๆ ยาวมาก นิด
มาดูที่หน้าหนึ่งไทยรัฐในวันนี้เลยนะคะ เรียกว่ายิ่งใหญ่และงดงามมากๆนะคะ
ทหารม้าซ้อมริ้วขบวนที่หก
อันเชิญพระบรมราชสรีรังคารไปบรรจุณวัดราชบพิตรและก็วัดบวรนิเวศ
นะคะ ที่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวงเมื่อเย็นวานนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณแยกผ่านพิภพลีลาคณะกรรมการอำนวยการร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระบรมนาถบพิตร
จัดพิธีซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
เป็นริ้วขบวนในวันพระราชพิธีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นริ้วขบวนม้ามีประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะมาเข้าชมการซ้อมย่อยริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
โดยได้นำกล้องนะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีการซ้อมย่อยริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
เป็นริ้วขบวนในวันพระราชพิธีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า
ได้เริ่มขึ้นโดยมีขบวนกองทหารม้าจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ม้า
ใช้กำลังพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
และกำลังพลของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อันเชิญพระบรมราชสรีรังคารจากพระศรีรัตนเจดี
ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
โดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
เพื่ออัญเชิญพระพระอบพระบรมราชสรีรังคาร
ไปยังพุทธบันลัง พระพุทธอังคีรส
บรรจุลงในถ้ำศิลาและอันเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
ไปยังบันลังพระพุทธชินศรี
และบรรจุลงในถ้ำศิราณวัดบวรนิเวศวิหาร
ผู้สื่อข่าวก็รายงานค่ะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
พันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัฐ
ผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รออ
ก็จะทรงนำม้านำขบวนพระราชอิสริยยศ
ทรงมาร่วมซ้อมริ้วขบวนที่หกด้วยนะคะ
ซึ่งซ้อมไปตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา

แล้วก็มีการปิดการจราจรเป็นช่วง
ในเรื่องของตอนการซ้อมริ้วขบวนด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ ใกล้เข้ามาทุกวันแล้วเนาะ
ใช่ถูกต้อง แล้วนะฮะก็
วันก่อนได้มีโอกาสนะฮะได้เข้าไปดูนะครับ
แล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์บุคคลที่มีส่วนร่วมนะครับ
ในในพระราชพิธีครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ทุกคนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะฮะ
แล้ว ก็ จิตอาสานี่เยอะจริงๆเห็นแล้วปลาบปลื้ม นะฮะ จิตอาสา หมด ใช่
คืออย่างคุณตายเพ็ญพักเนี่ย
ก็เข้าไปเป็นจิตอาสานะฮะใน การที่ ปิด ทอง นะครับ ราชรถนะครับค่ะ ที่โรงราชรถ ที่ โรงโรง ราชรถ
ก็อีกหลายท่านเลยที่ไป นะครับ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวไปถึงข่าวนี้บ้างนะฮะ
เป็นเรื่องราวของช้างนะฮะ
เป็นช้างป่าเนี่ยนะครับไปกระทืบเอาชาวบ้านเนี่ย
เจ็บสาหัสเลยนะฮะ
เหตุการณ์ช้างป่านะครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ย

คือชาวบ้านเนี่ยเข้าไปหาเห็ดนะฮะปรากฏไปเจอช้าง
ช้างก็เลยเหยียบคะนะฮะ
เหตุการณ์นี้เปิดเผยนะครับเมื่อช่วงค่ำวันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมานะครับ
นายมานะเพิ่มภูมินะฮะเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
อำเภอแก่งกระจานเนี่ยนะครับอยู่ที่เพชรบุรี
ก็ได้มีการรับรายงานนะครับจากเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจมวลชนสัมพันธ์นะครับ
บอกว่าเกิดเหตุช้างป่าไปทำร้ายชาวบ้านบาดเจ็บ
ในพื้นที่เขตอุทยานบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำกระหร่างนะครับ
อยู่ที่ตำบลป่าเด็งนะฮะอยู่ที่แก่งกระจานนี่แหละนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะฮะก็ได้มีการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ
ส่งโรงพยาบาลหัวหินนะฮะที่ประจวบคิริขันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทราบชื่อต่อมาภายหลังว่าชื่อในดำจงเจริญนะฮะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านหมู่หกเนี่ยแหละครับอยู่ที่ตำบลป่าเต็งนะครับ
อำเภอแก่งกระจานนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีช้างเนี่ยไปทำร้ายชาวบ้านนะฮะ
บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำกระหร่างนะฮะก็เลยได้มีการรีบเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ
นำเอารถพยาบาลกู้ชีพเข้าไปประถมพยาบาลในเบื้องต้น
พบผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะถูกช้างเนี่ยเหยียบเข้าไป
จนแขนซ้ายเนี่ยหักเลยคุณผู้ชม

ขาขวานี่ก็หักแล้วก็หายใจเนี่ยฮึดฮัดฮึดฮัดหายใจลำบากนะครับ
ก็เลยได้มีการนำส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชม
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็มาทราบชื่อทีหลังว่าเนี่ยชื่อในดำ
นะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านอีกคนนึง
ที่ออกไปหาเห็ดในป่าด้วยกันตั้งแต่เช้านะฮะคือ
ในช่วงหาเห็ดเนี่ยนะครับก็ไปหาเห็ดบริเวณรอยต่อนะฮะ
ของแปลงปลูกพืชอาหารช้าง
ขณะเดินกลับลงมาเนี่ยไปสวนทางกับโขลงช้างเข้า
มาพอดี พอช้างมาคนมาเจอกันตกใจ อืม
ก็แตกฮือเลยต่างคนต่างวิ่งทั้งช้างทั้งคนนะฮะ
ปรากฏว่าช้างเนี่ยมันตัวใหญ่ก็เลยเบียดในดำเนี่ยนะฮะ
ดำก็เหมือนกับน่าจะล้มนะฮะแล้วก็ไปโดนเหยียบ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะ
ก็เลยได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอาการเนี่ยปลอดภัยเรียบร้อย
อืม ส่วนจุดที่ชาวบ้านถูกช้างเหยียบนะฮะ
ทางอุทยานเนี่ยได้รับงบประมาณจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็ทหารชุดเฉพาะกิจทัพพญาเสือ
ช่วยกันจัดทำรั้วกั้นช้างตลอดแนวนะฮะทำให้ช้างป่าเนี่ย
เขาออกไปเดินหากินไม่ได้ก็ลักษณะเหมือนกับว่า
ช้างเนี่ยถูกจำกัดพื้นที่นึกออกไหมฮะ
เพราะ ฉะนั้นเนี่ย พอชาวบ้านเข้าไปหาของป่าเราไป รุกเนาะไปรุก
ไม่ว่าจะเป็นหาเห็ดหรือหาของผลไม้ป่าเนี่ยนะฮะ

บางทีอาจจะไปเจอช้างเขาได้นะครับ
ไปเจอกันโดยที่ไม่ตั้งใจต่างคนต่างตกใจอะ

ก็เลยเบียดแล้วก็ไปเหยียบเอาเจ็บได้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน
เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยเขาไม่มีที่อยู่เขาอยู่เป็นที่ของเขาเอง
เราไปลุกลำก็ช่วยไม่ได้เรื่องแบบนี้
แล้วอย่างนี้เขาไม่ได้ทำร้ายนะคือตกใจ
ตกใจเขาตกใจ ตกใจไงเขาก็วิ่งอะไรอย่างนี้ไง
แล้วก็ตัวเขาใหญ่นะนิดนึงหน่อยหนึ่งก็ไปโดนมันก็บาดเจ็บอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้มีส่งข้อความเข้ามาบอกว่าคุณเหมียวสวยจัง
วันนี้พี่เหมียว ไม่ใช่พี่เหมียวนะคะ

พี่เหมียวสวยจังหนูก็แอบตกใจเหมือนกันหันไป

วันนี้ใครเห็นพี่เหมียวด้วยเหรอคะอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่ตัดผมนี่รู้สึกว่าสมองเลอะเลือน

ต้องวิกฤตกันมากเลยที่นครสวรรค์นะคะ
น้ำเหนือเนี่ยล้นตลิ่งกันเลยทีเดียว

จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ภูหลวงภูฟ้า

ตำบลแก่งศรีภูมิอำเภอภูหลวงเนี่ยล้นสรรเขื่อน
ไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านสวนปอนะคะ
แล้วก็ถนนบ้านสวนปอบ้านหนองขอนแก่น
ระดับสูงเนี่ยหนึ่งถึงหนึ่ง หนึ่งเมตรยี่สิบเซน
และในขณะที่อำเภอท่าลีนะคะ
ก็เกิดอุ้มน้ำซุดตัวนะฮะ
ดินซุดตัวลงมายี่สิบเซนติเมตร
ขอบถนนเนี่ยพังไปประมาณสักสองจุด
ยาวประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็มีดินสไลด์ด้วย

ฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมทะลักนาข้าว

ก็เรียกได้ว่าจมมิตรกันเลยทีเดียว
ระดับน้ำนี่สูงถึงหน้าอกกันเลย
ชาวนานับสิบนี่ก็ช่วยกันนะฮะในการนำกระสอบทราย

แต่ว่าทานกระแสน้ำไม่ไหว

ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมที่นาอย่างบริเวณกว้างกันเลยทีเดียวค่ะ
ชาวบ้านก็เรียกร้องขอให้หน่วยงานนี้

ขณะเดียวกันมีข่าวคืบหน้าในวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ
สถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ก็ส่งผลให้เขตอำเภอกเกาะคานะฮะ
ชาวบ้านม้าเหนือม้าใต้ ม้ากลาง
มีระดับน้ำสูง สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว
ก็ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายสิ่งของ
แล้วก็ทรัพย์สินเอาไว้ในที่สูง
ส่วนฝ่ายห้วยเรียน
ฝ่ายกักเก็บน้ำสาธารณะในลำห้วยแม่ตาน้อย
ถูกน้ำกัดซ่อจนขาดช่วงกลางของตัวฝ่าย

ซึ่งก็วิกฤตกันเลยทีเดียวนะคะ
น้ำก็คงยังท่วมอยู่ในบริเวณกว้าง
เนื่องจากมวลน้ำจาก จังหวัดทางภาคเหนือ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิศนุโลกหรือว่าพิจิตรเนี่ย

โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครสวรรค์
ระดับน้ำจะสูงถึงสี่สิบเซนติเมตร

เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงก็เร่งติดตั้งป้ายเตือนน้ำท่วม
วางกระสอบทรายอุดช่องน้ำ

ขณะนี้เราไปดูที่แม่น้ำเจ้าพญา

ส่งผลให้เกิดการกัดซ้อถนนหมู่บ้าน
ริมแม่น้ำเจ้าพญากันแล้วนะคะ
สายย่านมัสซีแล้วก็พยุหะคีรี
ซึ่งก็เป็นทางยาวอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น
ต้องนำแผงเหล็กมากั้น
แล้วก็ติดป้ายเตือนนะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะซ่อมแซม

เนื่องจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังคงสูง
แล้วก็ไหลแรงมากเลยทีเดียว

ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศฉบับที่สี่นะคะ
เมื่อเวลา๑๑นาฬิกาของวันนี้แหละวันที่เก้าตุลาคม
บอกว่าฝนตกหนักบริเวณประเทศไทย
มีผลกระทบถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
ซึ่งระบุว่าในช่วงของวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหนาแน่น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่และมีลมกระโชกแรง
โดยวันที่ เก้า ตุลาคมพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือ

บริเวณจังหวัดน้องคายบึงกาลสกลนครนครพนมกาลสินและมุกดาหาร
ส่วนในวันที่ สิบ ตุลาคมค่ะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือ
ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก อืม

ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ
ส่วนภาคกลางก็บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ด้วยนะคะ
ภาคตะวันออกก็โดนเหมือนกัน
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็มีภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทุกภาคเลยมีผลกระทบไปตั้งแต่วันนี้นะคะ
วันที่เก้าตุลาคมจนถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย
โดนทุกที่เลยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
รวมถึงน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขังในที่ราบรุ่มด้วย
ยังไงก็ต้องเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับผมนี่นะฮะอยากเห็นคุณหนุ่มอุ้มน้องมายูวิ่งการกุศล
เอางี้ไหมคือคือ

อุ้มแล้ววิ่งไปนะแค่เดิน

แต่ถามว่ามีใจอยากจะทำไหม

ร่างกายหน่อยนะฮะขอฟิตนิดหนึ่งนะครับ

โอนกดโทรศัพท์ กดโทรศัพท์ได้ช่วย

เขาก็ได้มีการไปเรียกว่า

มาให้กับทางคนป่วยเยอะแยะมากมายนะครับ

ช่วยเหลือการกุศลนะครับ

ผมกลัวคำคำนี้มาตลอดนะฮะ
แต่เราต้องก้าวข้ามความกลัว
และมองที่ผลลัพธ์ปลายทาง

สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เยอะแยะมากมาย

แต่เราก็ ร่วมสมทบทุนได้นะ ร่วมสมทบทุนได้
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อกันไปได้ ถูกต้อง
ช่วงหน้าลูกโป่งสวรรค์อัดแก๊สระเบิดทำรถไฟไหม้ต้องระวังนะอันนี้
แต่มันลามไปแบบเยอะมาก ช่วงหน้าค่ะสักครู่เดียว ถูกต้อง กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ นะครับลูกโป่งสวรรค์อัดแก
ระเบิดนะฮะจนรถไฟไหม้กระจกแตกนะครับ
ขณะนำส่งลูก นี่มีแขกมาเยี่ยมเรา

การออกโทรทัศน์นี่เป็นเรื่องแบบว่าเชิญชามาก ใช่ออกจนชินแล้ว
นะฮะลูกโป่งสวรรค์นะครับอัดแก๊สเนี่ยระเบิดนะฮะ
แล้วก็ทำให้รถไฟไหม้

เพราะว่าหลังนำเอาลูกโป่งสวรรค์อัดเข้าไปในรถยนต์
เกิดไฟไหม้นะฮะกระจก
รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งทางศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี
ได้มีการแจ้งเหตุนะครับรถยนต์เกิดเพลิงไหม้นะครับอยู่ที่บริเวณแยกวัดป่าคลองกุ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีหลังรับแจ้งก็เลยมีการประสาน
ไปถึงร้อยตำรวจเอกนะฮะศรีจันทร์เรือนเงินนะฮะท่านเป็นร้อยเวรนะฮะอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีนะครับ
เมื่อเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็ไปพบนะฮะว่าบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ที่ร้านหน้าร้านลูกโป่งแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเจ้าของรถด้วยนะครับมีพลเมืองดีเนี่ยนะครับได้มีการนำส่งไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยนะไปถูกแรงระเบิดของลูกโป่งเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า
สภาพภายในรถที่เบาะนั่งคนด้านหลังถูกเพลิงลุกไหม้เสียหาย
ส่วนที่บริเวณรอบรถยนต์คันที่เกิดเหตุนะครับมีกระจกแตกเกลื่อนพื้นเลยนะครับ
ทั้งยังมีจักรยานยนต์คันหนึ่งที่จอดอยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายด้วย
เนื่องจากแรงระเบิดเนี่ยทำให้รถยนต์เนี่ยนะครับ พุ่งไปได้ยังไง มันพุ่งไปอีก
แสดงว่าแรงมากมันอัดแรงมากพุ่งไปชนนะฮะจักรยานที่จอดอยู่ข้างเนี่ยพังเลย
หลังจากนั้นได้มีการสอบถามนะครับคนที่นำผู้บาดเจ็บไปส่งพยาบาล
เขาก็มีการเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าระหว่างที่ผู้บาดเจ็บเองเนี่ย
กำลังนำลูกโป่งใส่เข้าไปในรถนะครับเพื่อนำไปส่งต่อให้ลูกค้า
เมื่อนำลูกโป่งใส่ไปมาสักสี่สิบห้าสิบลูก
แล้วอากาศมันก็ร้อนนะฮะก็เลยทำให้ลูกโป่งเนี่ยระเบิดขึ้นพอระเบิดเสร็จปุ๊บ
คราวนี้มันไล่เลยเป็นโดมิโนเลยตั้มตั้มตั้มตั้มตั้ม จนไฟเนี่ยมันลุกขึ้นนะฮะ ซึ่ง เสียงดังสนั่นจนกระทั่งร้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตุ้มตุ้ม น่า กลัว
ก็เลยวิ่งไปดูที่รถ ก็เห็นว่ารถเนี่ยนะฮะ กำลังมีเพลิงไหม้อยู่แล้วก็เป็นเสียงระเบิดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าก็เลยมีการสันนิษฐานนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าของรถเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะฮะจะสตาร์ทรถก่อนเปิดแอร์แล้วก็ถึงเอาลูกโป่งใส่ ไหม้เลย
แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้เปิดแอร์แต่เอาลูกโป่งยัดยัดยัดเข้าไปเลย จนกระทั่งเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาแบบนี้เป็นความร้อนนะฮะที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยมัน
เดี๋ยวนี้เขายังใช้แก๊สฮีเรียมอยู่เหรอ?
ก็ลูกโป่งบางชนิดยังต้องใช้อยู่ป่ะคะ คุณแม่ อ่า เพราะมันลอยให้มันลอยใช่ ไหม
ใช่ถูกสำหรับลูกโป่งที่มันลอยได้ลูกใหญ่แล้วก็มัดเอาไว้
ไม่ต้องใช้แล้วนะไอ้แก๊สนี่มันอันตรายมากเลย ถูกต้องต้องต้องระวังนะฮะคือบางทีเนี่ย
ถ้าเกิดเราซื้อลูกโป่งจะน้อยจะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปไว้ในรถที่มันร้อนเนี่ย
แล้วเรามีลูกเด็กเล็กแดงอะนะบางทีมันเป็นระบงระเบิดเสร็จเดี๋ยวไปโดน
รายอันตรายมากเลยไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่บริษัทนะฮะ
ยักษ์ใหญ่ด้านโฆษณาของญี่ปุ่นเนี่ยนะถูกปรับนะศาลเนี่ยสั่งปรับเงินถึง ห้าแสนเยน
ก็คือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ด้วยความผิดนะที่ฝ่าฝืนกฎหมายแรงงาน ครับ ทำ
เพราะว่าหลังจากที่ลูกจ้างรายหนึ่งของบริษัทกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตายสาเหตุเพราะว่าทำงานหนักเกินไป
วัย ยี่สิบสี่ ปีกระโดดออกมาจากหอพักของบริษัทในกรุงโตเกียว
คดีนี้ได้รับการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมาตรฐานการใช้แรงงาน
แล้วก็ในฐานะของการเสียชีวิตของการทำงานหนักเกินไป
เขาเขียนนะทิ้งเอาไว้เนี่ยก่อนที่เขาจะตายว่า
ฉันแหลกละเอียดทั้งร่างกายและจิตใจ

จากการสืบสวนระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมสองพัน
บริษัทโฆษณาดังกล่าวนี้นะให้ทาคาฮาชิ
อะไร อะไรเปล่าครับ มายู อะไร
ทำงานล่วงเวลานะมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อเดือน
ซึ่งสูงกว่าข้อตกลงด้วยการจัดการของแรงงานนะฮะ
ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าห้ามทำงานล่วงเกินเพียงแค่ห้าสิบชั่วโมงเท่านั้น

ต่อเดือนนะห้าสิบชั่วโมงต่อเดือนนี่เขาทำถึง
ร้อยเลยทากาฮาจิที่ฆ่าตัวตายหลังจากที่ได้เข้าทำงานบริษัทโฆษณาเพียงไม่กี่เดือน
ความตายของเธอส่งผลทำให้ชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศเนี่ย
ต่างก็ส่งเสียงประท้วงต่อต้านการทำงานหนักที่พวกเขาต่างประสบกัน
ตึกเนี่ยยังเปิดไฟหลาหมดเลย
นั่นคือยังทำโอทีกันอยู่เลยนะ
เป็นการถูกดูถูกดูแคลนจากคนข้างๆมากๆเลยทีเดียวเพราะทำงานหนัก
กระทรวงแรงงานเนี่ยนะแล้วก็สาธารณสุขญี่ปุ่นเนี่ยระบุในสมุดปกขาว
สมุดปกขาวนี่ก็คือรายงานนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า
ในปีงบประมาณที่ผ่านมาซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า
มีรายงานการเสียชีวิตการทำงานหนักเกินไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกรณี
ซึ่งสูงจากจำนวนปีก่อนเนี่ยนะซึ่งมีเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกรณีเท่านั้นเอง
นอกจากนี้เนี่ยนะระบุว่ายังระบุอีกด้วยนะคะว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานโดนบังคับโดนบังคับนะ
ให้ทำงานล่วงเวลามากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์
คือไม่ได้เต็มใจทำคือต้องทำ ต้องทำ
ต้องทำจริงแล้วมันจะต้องทำจริง

แน่นอนคนญี่ปุ่นเครียดมาก

คนญี่ปุ่นเป็นคนที่เรียบร้อยนะ

ถึงเวลาเนี่ยนะไม่รู้จะระบายออกทางไหนก็ฆ่าตัวตาย

คนไทยเราสบายกว่านะ ถูกต้องเลย

อีกหนึ่งที่ก็เรียกว่าเกิดเหตุอุกอาจกันเลยทีเดียว
คนร้ายก็หอบปืนไลเฟิลนะคะ
แล้วก็ระเบิดขวดบุกไปกราดยิงในพระราชวังของซาอุดีอาราเบียกันเลยทีเดียว
เหตุเกิดคนร้ายค่ะบุกไปที่พระราชวังอันซาลามในประเทศซาอุดีอาระเบียค่ะ
กราดยิงทหารรักษาพระองค์ไปสองนายก่อนจะถูกยิงเสียชีวิต
รายงานก็เผยบอกว่าไม่พบประวัติอาชญากรรม และ ไม่ มี เอี่ยวกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะคะ Little baby bum.
วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักข่าวอัลจารีซานะคะรายงานว่า
เกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าไปกราดยิงในพระราชวังอันสลาม ตั้งอยู่ในเมืองเจดดา ประเทศซาอุดิอาระเบีย
โดยทหารรักษาพระองค์อย่างน้อยสองนายถูกยิงเสียชีวิต
อีกสามนายได้รับบาดเจ็บส่วนคนร้ายผู้ก่อเหตุก็ถูกวิสามันไม่นานหลังจากนั้น
เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น
โดยคนร้ายทราบชื่อคือนายมันซาอู อันอัมลีนะคะชายชาวซาอุดิอาระเบียอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ได้ขับรถยนต์เข้ามาจอดที่บริเวณด้านหน้าประตูฝั่งตะวันตกของพระราชวังอันสลาม
หลังจากนั้นก็ลงมาจากรถแล้วก็ถือปืนไรเฟิลนะคะแล้วก็บุกพุ่งตัวเข้าไปมีระเบิดขวดสามลูก
เข้าไปที่ประตูพระราชวังแล้วก็เริ่มกราดยิงถูกทหารรักษาพระองค์เนี่ยระดมยิงใส่ตรงจุดเกิดเหตุด้วย
ภายหลังเกิดเหตุนายมันซาอูอันตูกีโคศกกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่า
นายอามอำรีไม่เคยมีประวัติการก่ออาชญากรรมมาก่อนเลย
และไม่พบความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้ายใด
ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุและแรงจูงใจในการลงมือทำ
ในพระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับของสมาชิกราชวงศ์ของซาอุดีอาระเบียด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นสถานที่พบปะหารือแล้วก็จัดงานในวาระสำคัญต่างในช่วงฤดูร้อน
ทั้งนี้ก็ยังไม่มีรายงานการเพิ่มเติม
ว่าสมาชิกราชวงศ์พระองค์ใดได้พำนักอยู่ในพระราชวังในขณะที่เกิดเหตุหรือไม่
และพระสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินนะคะ
ซึ่งขณะนั้นพระองค์ไม่ได้พำนักอยู่ในประเทศพอดี
เนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงเสด็จเยือนรัสเซียด้วยนะคะ อืม

ใช่เข้าไปกราดยิงถึงพระราชวังเลย

คือยุคนี้เนอะโอ้โหก่อนหน้านี้เห็นมาที่ที่เวกัสนะ
ใช่นั่นก็แบบในงานคอนเสิร์ต
ห้าสิบหกสิบคนบาดเจ็บกันเป็นร้อย

กลัวไหมกลัวแม่ไหมกลัวแม่ไหม

กลัวไหม มาอยู่ดื้อป่ะเนี่ย กลัวแม่ไหม กลัว

กลัวพ่อ มายูดื้อไหม แล้วมา

ไหม น่ารัก โอ้ยแล้วหนูกลัวใครมากกว่าเนี่ย เป็นเด็กดี นั่งดี โถกลัวป๊าป๊า

ไปไหนไปไหน ชอบไหมคะมายูชอบออกโทรทัศน์ไหมคะ

ใครอยู่ในทีวีเห็นไหมเห็นไหม
โทรทัศน์นี่มายูเปล่า มายูทำอะไรอะ น่ารักจังเลย

สิยิ้มสิ ยิ้มสิยิ้มสิผู้ชมรายการ เขินเขิน ไม่เห็นต้องเขิน ไม่เอาไม่เอา สดใหม่สิ

เดี๋ยวช่วงหน้าอันนี้น่ากลัวนะคือคุณเปิ้ลนาคอนเขามาเปิดคลิปนะครับ
บอกว่าเล่าเหตุการณ์ว่ามีคนแปลกหน้าเนี่ยไปเปิดประตูบ้านเขา
ก็ไปบุกบ้านเขาเหมือนกันนะเนี่ย เออนี่น่ากลัวจริงไม่รู้เป็นใครนะฮะ

มาข่าวนี้กันอีกทีนะคะหลังจากที่แบบว่าฮือฮากันไปอยู่พักหนึ่ง
ก็ยังไม่จบสิ้นทุกอย่างมันยังดูคุมเคลือไม่ค่อยจะเคลียร์อะไรสักเท่าไหร่เลยทีเดียว
หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าถ้าพูดอย่างนี้แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากสงกรานต์เตชะนรงค์ ก็ลูกสาวเขาชื่อน้องปีใหม่ นะคะก็มีความถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันยังจะคลุมเครือ
แต่ว่าก็เรียกได้ว่ามีลูกสาวเป็นกาวใจนะ
อีกไม่นานเนี่ยคุณแม่แอฟทักษะออนก็คงจะใจอ่อนมั้ง
ปกติจะเห็นพ่อบ้านใจกล้าอย่างหนุ่มสงกราน
เขาโพสต์ภาพแซวลูกสาวน้องปีใหม่ลงในอินสตาแกรมอยู่บ่อย
แต่ว่าพอหลัง จากที่ สาวแอปมาเปิดใจว่า แยกกันอยู่
ก็ได้เป็นกระแสข่าวต่างตามมามากมาย
เรื่องสาระนี่เป็นเรื่องที่สนใจกันเลยทีเดียว

สาระยังไม่มีคำอื่น
ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้หนุ่มสงกรานเองเขาก็ออกมายอมรับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินหน้าง้อเมีย

เอาเลยตั้งแต่เกิดเรื่องที่หนุ่มสงการเนี่ย
ได้โพสต์รูปคู่กับลูกสาวปีใหม่อีกแล้ว
ทางนี้นะรูปนี้ที่เราเห็นอยู่นี่นะล่าสุด

ได้กลับมาโพสต์รูปคู่กับน้องปีใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง

ที่เจ้าตัวมีใบหน้ามีแววเศร้า

ก็คงจะต้องเดินหน้าง้อภรรยาต่อไปนะ

ก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้เวลานี้มันผ่านไปเรื่อง
อ๋อข้าวผัดสลับสลับ โอ้สวย ข้าวผัดอ๋อตัวเธอข้าวผัดอ๋อ อะไรนะ อะไรลูก

เวลาได้ยินชื่อเขาจะแบบนึกถึงหนุ่มตีขี้เล่นแล้วก็ชอบแห่ชอบแกล้งเพื่อนในกอง
ละครถูกไหมคะอีกอย่างหนึ่งที่แบบหลายคนคุ้นเคยก็เมื่อ สองถึงสาม ปีที่
หลายคนก็พยายามจะแบบโอ๊ยตกลงใช่หรือเปล่า
สุดท้ายมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในวงการเท่านั้นเองนะคะ
ด้านของการแสดงก็ถือว่าเป็นพระเอกอีกคนนึง
ค่อนข้างมีงานอย่างต่อเนื่องมีพรีเซนเตอร์ต่างนานามากมายเลย
ล่าสุดเราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของคุณอเล็กซ์นะคะ
ก็คือว่าเขาเป็นครั้งแรกได้มานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม

ซึ่งเจ้าตัวก็เผยบอกว่าเป็นประสบการณ์ดี
ครั้งนี้ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าทำได้
ปฏิบัติธรรมครั้งแรกในชีวิต สาม วัน สอง คืน
โชคดีมากได้มีโอกาสช่วยทำบายสี
เพื่องานทอดกระถิ่นก็เอาบุญมาฝากด้วยนะครับ

จากนี้ก็ยังมีการบรรยายทำบายสีเอาไว้อีกนะครับ
บอกว่าจากที่เคยเห็นแล้วคิดว่าเออสวยดี
ไม่คิดว่าจะได้มานั่งทำบายสี
ไม่ลุกไปไหนตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงตีหนึ่ง

ถูกต้องแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็เชื่อว่าทำดี

เชื่อว่าในแรงศรัทธาเนี่ย
ธรรมะจัดสรรสิ่งงดงามให้ชีวิตแน่นอนเลย

คุณเปิ้ลนาคอนนะครับประกาศตามล่าเลยนะ
ใช้ก็ประกาศตามล่านะครับฉุนมากเลยนะครับคุณเปิ้ลนาคอน
หลังจากที่ไปเจอเหตุการณ์นะครับมีชายแปลกหน้าคุณผู้ชมครับ

ภูมิมั้ง เออเสร็จเปิดเข้าไปในบ้านเขาเลยนะ นี่คือเข้าไปได้แล้วยกมือไหว้แล้วถามว่าเปิ้ลอยู่ไหม เนี่ย ดู ยังไหว้ศาลพระภูมิอีก ตายอะไรอะ เอ้า

รู้เบาะแสแจ้งด้วยนะครับฝากแชร์ให้มันรู้ตัวด้วยนะครับว่าตำรวจเนี่ยกำลังไปเชิญมันมาเคลียร์ว่ามึง
เป็นใคร ว่าอย่างนั้นนะฮะคลิปดังกล่าวเนี่ยนะเป็นภาพของชายวัยกลางคน
รูปร่างทวมนะฮะสวมเสื้อยืดสีเทาขับรถเก๋งสีฟ้านะครับ
เข้าไปในบ้านของคุณเปิ้ลนาคอนไปเปิดประตูบ้าน
คือไม่ได้เปิดประตูหน้าบ้านนะเข้าไปในรั้วบ้านแล้ว
ไปเปิดประตูเนี่ยประตูตัวบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็ไปถามว่าเปิ้ลอยู่ไหมทั้งที่คุณเปิ้ลเนี่ยนะฮะก็ได้มีการบอกนะครับว่า
คนในบ้านเนี่ยงงนะฮะไม่มีใครรู้จักชายในคลิปดังกล่าวเลย
อยู่เนี่ยนะครับก็ไปเปิดประตูนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้าน
โดยที่ในรถมีคนนั่งรออยู่ด้วยลักษณะเหมือนดูลาดลาวอยู่อีกคนหนึ่ง
อันนี้นี่น่ากลัวมากยามเองก็ปล่อยเข้ามาได้ยังไง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเองไม่ได้อยู่บ้านมีแต่เด็กแล้วก็ผู้หญิงอยู่
อันนี้คุณเข้ามาในบ้านเนี่ยแล้วมาบอกว่าเป็นเพื่อนเปิ้ล
แต่เราไม่เคยเห็นหน้าคุณไม่รู้จักคุณนะครับอันนี้ถือว่าผิดปกติแน่นอนนะครับ
ถ้าใครรู้เบาะแสช่วยแจ้งเข้ามาด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของเปิ้ล
เมื่อวันที่แปดตุลาคมเวลาเที่ยง
คืออันนี้อันตรายเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่รู้จริงว่า
คนนี้ เป็นคนร้ายหรือเปล่า เพื่อจุดประสงค์อะไรด้วยนะ
อาจจะอุ้มเด็กขึ้นรถไปเลยหรือเปล่าไปเรียกค่าทงค่าไทยอะไรอย่างนี้
ถูกต้องนะล่าสุดก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านไอจีนะคะว่า
เจอแต่รถแต่ยังไม่เจอคนมาบุกบ้านเลยมาถามหาเราว่าปอนนาคินอยู่หรือเปล่า
ปอนนาคินปอนนาคินคือใครน่าจะภรรยาไหมเปิ้ลนาคิน
นาคิน แต่เขาเขียนว่าปอนนาคินอยู่เปล่าประมาณอย่างนั้น ยังไม่เจอ
เขาอ่านว่าปอนนาเคิล ปอนนาเคิล เปิ้ลนาคอนเออ ปอนนาเคิล คุณ นี่ใครเขียนไหมฮะ
คุณเปิ้ลเขาเขียนแบบนี้ยังดูยังมีความปอนาเคิลอยู่
เปิ้ลครับบางทีเวลาที่มันน่ากลัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องมุกมาก
เปิ้ลก็เปิ้ล โถนะช่วยแบบสอดส่องกันเนาะ
พี่หนุ่มต้องไปดูลูกแล้ววันนี้หมดเวลาพอดีเลยคุณผู้ชม ก็ลากันเลยดีกว่า
มา กลับบ้านมา มามามา มามามาอะสวัสดีคุณผู้ชมกลับบ้านเลย โอเค ไม่ไหวแล้ว เก่งมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีค่ะกลับบ้านแล้ว เอาละครับพบกันใหม่ใน
พรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ